สวัสดีครับใครที่จะออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้ง
วันนี้ตลอดทั้งวันมาตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยนะครับ
จากวันนี้วันต่อไปจุดไหนมีโอกาสเจอฝนอีกบ้าง
นี่คือปัจจัยตัวสำคัญนะครับที่ทำให้วันสองวันนี้
ในบริเวณตอนกลางประเทศไทยมีโอกาสการก่อตัวของกลุ่มฝนอยู่
ถือว่าเป็นปัจจัยที่เข้ามาเพิ่มเติมลมหนาวความเย็นให้กับในบริเวณตอนกลางประเทศไทย
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ต้องเจอกับอากาศที่ร้อนอบอ้าวหลายวันติดต่อกันนะครับ
ซึ่งตอนนี้เองกลุ่มฝนที่สลายตัวจากพายุนั้นมีการเคลื่อนที่ผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างไปแล้ว
ตอนนี้ยังคงวนอยู่แถวบริเวณฝั่งตะวันตกของภาคกลาง
หลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะค่อยเคลื่อนตัวลงทะเล
ปัจจัยสำคัญที่เข้ามาก็คือเรื่องของลมหนาวที่ดันมาอย่างต่อเนื่อง
ทำให้กลุ่มฝนนั้นค่อยเขยิบลงสู่บริเวณทางตอนล่างอย่างต่อเนื่
แล้วก็ช่วยทำให้ฝนในบริเวณทางตอนบนไม่รุนแรงเหมือนกับที่เรา
หรือว่าใครหลายคนนั้นเกรงกลัวกันเรื่องของการเคลื่อนที่เข้ามาของพายุ
แน่นอนความเย็นจากฝนความเย็นจากลมหนาวที่ค่อนข้างแรงละทีเดียวในครั้งนี้
ก็จะทำให้ในบริเวณตอนบนจนถึงตอนกลางอากาศก็จะค่อยเย็นลงทีละเล็กทีละน้อย
ส่วนภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้เป็นลักษณะของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก
เป็นกระแสลมในระดับสูงนะครับจะเคลื่อนที่ผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน
ในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นี้นะครับซึ่งกระแสลมดังกล่าวอยู่บนพื้นผิว
อาจจะไม่รู้สึกอะไรนะครับเป็นกระแสลมที่เคลื่อนที่ในระดับสูงประมาณห้ากิโลเมตร
จากพื้นดินนะครับจากความเร็วและแรงแบบนี้ก็จะทำให้บริเวณดังกล่าว
มีการเหนียวนำเอาความชื้นลอยขึ้นไปบนอากาศ
ก่อนที่จะมีลักษณะการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเกิดขึ้น

หลังจากนั้นก็จะมีลักษณะการฝนก่อตัวของฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น
แล้วก็มีฝนตกลงมาตามด้วยอากาศเย็นนี่คือการคาดการณ์ลักษณะของฝนนะครับ
วันสองวันสามวันนี้จะสังเกตว่าบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางท้องฟ้าค่อนข้างโล่งเลยทีเดียวนะครับ
ส่วนจุดที่มีฝนส่วนใหญ่นั้นก็จะเป็นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ซะส่วนใหญ่

นี่แหละครับเป็นการคาดการณ์ในช่วงวันที่
ยี่สิบสาม ครับจะสังเกตว่าบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยภาคเหนือมีการก่อตัวของกลุ่มฝนเป็นแนวยาวเลยนะครับ
ผ่านพื้นที่ภาคเหนือตอนบนในบริเวณจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายแม่ห้องศร
อาจจะมีการก่อตัวของฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นหนักหน่อยก็อาจจะเป็นลักษณะของลูกเห็บที่ตกลงมาได้นะครับ
หลังจากเกิดปรากฏการณ์ดังกล่าวก็จะทำให้อากาศในบริเวณดังกล่าวนั้นเย็นลง
นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับ
ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยทั้งร้อนอบอ้าวทั้งอากาศหนาวทั้งมีฝนตกลงมา
คงต้องดูแลรักษาสุขภาพเป็นพิเศษ

ใครจะเดินทางท่องเที่ยวตามเมืองใหญ่ทั่วโลก

และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ